มีผู้ชายคนนึงเดินไปซื้อไก่ทอดในตลาด
แต่เดินไปแบบเมาเลยเมาไม่รู้เรื่อง

คิดว่าพ่อค้าหมูด่า
เอาเหล็กเนี่ยนะคะสามท่อนไปทำร้ายเขา

แล้วพอตอนนี้ภาพเหล่านี้โอ้โหว่อนเน็ตคนด่ากันเละเลย
สุดท้ายก็เลยต้องตัดสินใจไปมอบตัว

ดูสิคะอันนี้คือตลาดสดเทศบาลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ
คือผู้ชายคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ลงมาจากรถ

แล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไป

ค้าหมูปิ้งในตลาดเอาท่อนเหล็กทุบเขาเลย

พยายามจะป้องกันตัวกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ด้วย

ตำรวจสพปัวไปตรวจสอบนะคะ

อายุหกสิบห้าพ่อค้าขายหมู

นายเอกชัยคนใส่ชุดดำในคลิปภาพนี้ค่ะ

ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดตรงเขียงหมู

นายเอกชัยก็เลยถามว่าตีลุงเขาทำไม
ชายคนนั้นก็ขึ้นซ้อนท้ายรถแล้วออกไป

บาดเจ็บนะคะหัวแตกเย็บไปตั้งสี่เข็ม

ทีนี้ค่ะตำรวจไปดูกล้องวงจรปิด

นายเอกชัยคนเจ็บและนายสมจิตเนี่ย
ไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย

เพราะว่าคลิปนี้โอ้โหว่อนเน็ตเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุไปมอบตัวแล้วผู้ก่อเหตุอายุ๒๕

แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้าย

เดินผ่านนายสมคิต

อะไรแบบเนี้ยค่ะ โหหาเรื่องอะสิเนี่ย
สาเหตุคือความเมา สาเห อืม

ผิดว่าคู่กรณีไปด่าคุณ แล้วพอคลิปนี้มันว่อนเน็ตแล้ว ครับ
โอ้โหเลยเข้ามามอบตัวสุดท้ายโดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจค่ะ อยู่ที่ไหนนะน่านเหรอ
ที่น่านค่ะ โอ้ไกลเหลือเกิน ไม่งั้นอยากให้ณัฐพลเนี่ยมาเดินแถวทางเท้าแถวสายใหม่เหลือเกิน
ให้เต่าหน้ายักษ์เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน
เผื่อเต่าจะขี่ไปตลาดสดเทศบาลปัวไหมคะ